ไปตามกันต่อเรื่องของคดีเรียกค่าไถ่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
อยู่ดีค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีนั่งอยู่ในบ้าน
มีชายชะกันแปดคนคือผู้เสียหายเนี่ย
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าแต่งกายคล้ายกับตำรวจครึ่งท่อนนะคะ
แล้วก็มีป้ายแขวนคอคล้ายกับตำรวจมาบุกอุ้มผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปี
เรียกฆ่าไทยแต่ว่าสุดท้ายญาติซ้อนแผนนำตัวกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่เก้าสิบสี่หมู่สอง
ตำบลลำปัมอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่า
มีกลุ่มชายชะกันจำนวนแปดคนมาอุ้มตัวนายสิทธิเดชทรงเดชะ
หรือว่านายจรวดลูกชายของเจ้าของบ้านไปเรียกค่าไถ่เป็นวงเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ทีนี้เราไปสอบถามพี่สาวก็คือนางสาวออนอนงทรงเดชะ
เล่าบอกว่าช่วงค่ำของคืนวันอังคารในขณะที่น้องชายนั่งอยู่หน้าบ้าน
ก็ปรากฏว่ามีกลุ่มชายชะกันแปดคนใช้รถเก๋งรถกระบะไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ไม่ทราบยี่ห้อจำนวนสองคันไปจอดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน
หลังจากนั้นก็เอาตัวน้องชายไปนั่งในรถเก๋ง
คือคนในบ้านตอนนั้นบอกว่าไม่ได้เอกใจว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ
นึกว่าเป็นเพื่อนของน้องชายหลังจากนั้นรถทั้งสองคันก็ขับออกไปจากบ้าน
แล้วน้องชายก็ไปด้วยจากนั้นสักพักหนึ่งค่ะ
น้องชายโทรศัพท์กลับมาที่บ้านบอกว่า ให้เอาเงินจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ไปให้กับกลุ่มชายชะกันซึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจภูทรภาคแปด
กับความปลอดภัยแลกกับการปล่อยตัวนะคะ
ยังไม่จบค่ะญาติเล่าต่อค่ะบอกว่าหลังจากนั้นทางญาติญาติก็เลยประสาน
ทางทหารแล้วก็ตำรวจที่สนิทนัดแนะจุดนัดพบเพื่อจ่ายเงิน
กับตัวน้องชายก่อนที่จะใช้วิธีการเจรจา
เอาตัวนายจรวดหรือว่านายสิทธเดชกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนชายชะกันทั้งหมดค่ะสุดท้ายก็แยกย้ายกลับไป
โดยไม่มีการจ่ายเงินและค่าตัวนะคะส่วนสาเหตุญาติญาติบอกว่า
เท่าที่ทราบเนี่ยคือน้องชายก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครในพื้นที่
ก่อนหน้านี้น้องชายทำงานเปิดผับอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
กลับมาอยู่บ้านที่พัทธลุงได้ไม่นาน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการขยายผลว่ากลุ่มชายชะกันทั้งแปดคน
เป็นตำรวจตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพิ่งเคยเกิดขึ้นนะคะ
เคยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงเป็นครั้งที่สอง
และตอนนั้นตำรวจไม่ได้รับแจ้งความค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวชายทั้งแปดคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วสิ่งสำคัญต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะว่าแปดคนเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า